ที่จังหวัดตากก็เหมือนกันครับคุณผู้ชมครับผู้ชายคนหนึ่งนั่งเผาสายไฟ
เผาทำไมอะจะเลาะเอาทองแดงไปขายนะครับ
ชาวบ้านก็เหม็นเนี่ยควันก็ดำเหม็นก็เหม็นนะครับ
เดือดร้อนแจ้งตำรวจให้มาจับฮะนะครับเนี่ย
มีการขู่ชาวบ้านด้วยนะ ตำรวจก็มาแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ชาวบ้านตะบนหนองหลวงอำเภอเมืองตากครับแจ้งตำรวจบอกช่วยทีเถอะ
อยู่หลังเมนวัดดอนแก้วควันเอ่ยกลิ่นเอ่ยเหม็นคลุ้งตลบอบอวนไปหมดครับ
ทั่วชุมชนชาวบ้านเดือดร้อนมากโดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็ก
และคนที่เป็นภูมิแพ้ดูสินั่งทำไม่เกรงใจใครเลย
พอชาวบ้านเข้าไปห้ามก๊อฟทำไงรู้ไหม
ทำตาขวางใส่ตาขวางใส่เสร็จลำมีด
รามี่ทำไมทำท่าจะพุ่งเขาทำร้ายชาวบ้านครับจะฟันชาวบ้านเขา
ชาวบ้านเจอแบบนี้หนีก็กระเจิงแล้วครับไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งนี่ฮะ
มีดที่จะใช้ก่อเหตุก็เลยแจ้งตำรวจคุณผู้ชมครับ
พอตำรวจมาถึงเท่านั้นแหละกอล์ฟ คุณตำรวจครับมาทำไมเหรอครับ
สงบเสงี่ยมเจียมตัวพูดเพราะ พูดเพราะขึ้นมาเลย
ไม่มีทีท่าว่าจะทำร้ายชาวบ้านเลยตำรวจถามว่าอะแล้วเองมานั่งเผาสายไฟทำไมเนี่ย
คนอื่นเขาเดือดร้อนก๊อฟตอบว่ายังไงฮะก๊อฟตอบบอกว่าก็นั่งเผาสายไฟ
จะเอาทองแดงไปขายนะคุณตำรวจครับแต่สายไฟเนี่ยผมไม่ได้ขโมยมานะ
มีร้านค้าร้านค้าหนึ่งเขาจะรื้อร้านผมก็เลยขอเข้ามา
คุณผู้ชมฮะไอ้ที่ว่าเปลี่ยนเป็นคนละคนเปลี่ยนเป็นคนละคนยังไง

เขาก็กลัวกัน พี่จะเข้ามาเตือนแกก็ไม่กล้า แล้วแกทำท่าทำทางเหมือนจะจะแทงจะอะไรใครตะกี้น่ะเขาก็เห็นน่ะอะใช่ไหมเห็นไหมตะกี้ไม่ได้ถ่ายรูปไว้ แกแกทำอย่างนี้ก๊อฟเพราะบ้านเมืองมันมีขื่นมีแปรแกทำงี้ไม่ได้ อืม

อล์ฟร้องไห้ไม่เกรงใจรอยสัก

ตรวจสอบประวัติปรากฏว่ามีคดีติดตัวทั้งยาเสพติดแล้วก็เรื่องลักเล็กขโมยน้อยครับ
อย่ามาเผาสายไฟอีกนะแล้วอย่ามาขู่ชาวบ้านอีกนะ